ต้องเจอฝนตกลมแรง
หลังจากนี้คงได้สัมผัสอากาศเย็นยามเช้านะครับ
แต่ว่าใครก็ตามที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศไทย

ต้องเตรียมรับมือฝนกันต่อไปนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้ครับแนวฝนหลักก็จะมาอยู่ตอนกลางของประเทศนะครับ
ดันเอาอากาศเย็นที่อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ที่ได้เจอกับฝนฟ้าคะนองลมแรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นความแรงของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นเนี่ยนะครับก็ได้แผ่ลงมาครับมาเจออากาศร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่
บริเวณตอนกลางประเทศไทยทำให้รู้สึกร้อนอบอ้าวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็กลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับซึ่งนี่แหละครับถือว่าเป็นกลุ่มเมฆที่
สามารถทำให้เกิดเรื่องของฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
มาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการคาดการณ์สถานการณ์ดังกล่าวนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ภาคเหนือครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับช่วงนี้โอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ
มีฝนตกหนักลมแรงนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่สองที่สามฝนลดลงนะครับเหลือร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานช่วงแรกเนี่ยนะครับก็จะฝนตกเยอะหน่อยนะครับแต่ว่า
เหลือร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น ไปต่อที่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับหลักๆก็จะอยู่บริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
อยู่ที่ประมาณ๑๒๐๓๐ของพื้นที่นะครับ
ต้องระวังเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างหนักละทีเดียวนะครับ

อยู่ที่ประมาณ๑หกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ตกหนักบางแห่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันเช่นเดียวกันนะครับ
ฝนมีโอกาสตกระโลก สิบแปดสิบ ของพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ตกหนักบางแห่งคลื่นความสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
กรุงเทพมหานครก็ใกล้ทะเลนะครับ
มีทั้งความชื้นมีทั้งอากาศเย็นดันมาชนกันแบบนี้
ก็ทำให้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ดังนั้นพื้นที่หลักที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ
พื้นที่ที่มีความชื้นเยอะอย่างใกล้ทะเลเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
นี่คือสิ่งที่มาเตือนกันสำหรับต้นสัปดาห์หน้าที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ